สำหรับคดีทายาทกระทิงแดงขับรถชนตำรวจตาย ยืดเยื้อมานานกว่า ห้า ปีแล้ว
คดีนี้จะจบลงอย่างไรในเมื่อวันนี้
ก็ไม่มารายงานตัวอีกไปฟังคำวิเคราะห์กันจากคุณสุภาพเลย
ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ

วันนี้นักข่าวไปกันเยอะเลยครับที่สำนักงานอายการสูงสุด
เพราะว่าเป็นวันที่ รองอายการสูงสุด
เคยบอกไว้ว่าวันนี้จะเป็นวันนัดหมายอีกครั้งหนึ่ง
ที่จะนำตัวนายวรวุฒิ อยู่วิทยา ส่งฟ้องศาล
นักข่าวก็ไปรอลุ้นกันว่าจะมาหรือไม่มา
แต่ว่าข่าวล่าสุดที่คุณก๊อฟอ่านไปเมื่อสักครู่

แต่ว่าอายการบอกว่าถ้าอย่างนั้นบ่ายสองโมง
จะแถลงเป็นเรื่องเป็นราวอีกทีนึง
คำแถลงเป็นยังไงยังไม่รู้ครับ
แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อ สองสาม อาทิตย์ก่อน
รองอายการสูงสุดท่านหนึ่ง
วันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนคือวันนี้
ถ้าไม่มาก็จะไปขออำนาจศาลออกหมายจับ
ไม่ยอมที่จะให้เลื่อนกันไปเลื่อนกันมาอีกแล้ว
เพราะได้เลื่อนมาแล้ว หกเจ็ด ครั้ง
ได้เลื่อนกันมาแล้ว หกเจ็ด ครั้ง
เหตุผลที่เลื่อนกันมาแต่ละครั้งเนี่ยก็รับรู้กันอยู่ทั่วไป
ติดภารกิจอยู่ต่างประเทศ

สามารถจะมาได้ก็เลื่อนกันมาเรื่อย

เกิดกระแสในสังคมว่าเอ๊ะ
ตกลงจะให้เลื่อนกันไปเรื่อยอย่างนี้เหรอ
ลองดูสิครับในจอนั่นน่ะ
เหตุผลของการเลื่อนคดี

กับคณะกรรมการกิจการของสภา
มั่งอะไรต่ออะไรมั่ง
ยื่นให้สอบคำพยานเพิ่มเติม

ก็เลื่อนกันมาเรื่อย

อายการจะแถลงเรื่องนี้ยังไง

กลับไปดูคดีที่จะสั่งฟ้องนะครับ
ตกลงเอาง่ายก็คือสองคดีเท่านั้น

คือคดีขับรถชนคน

แต่ในในภาษาของกฎหมายเนี่ย

เอาเป็นว่าชนแล้วไม่ลงไปช่วยเหลือ

ขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนด

คดีหมดอายุความไปแล้ว

ขับไปชนแล้วเกิดความเครียด

ก็พอจะเดาทิศทางได้ล่ะครับว่า

เป็นอย่างนี้ก็พอจะเดาได้ว่า

นี่คือเรื่องที่ติดตามกันอยู่

ฉะนั้นถ้าวันนี้ไม่มาวกกลับไป

อาย

กว่าจะไปเอาตัวมาไม่ใช่ง่าย
เพราะถึงแม้ว่าจะทำได้

ทรวงต่างประเทศ
กระทรวงต่างประเทศที่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง

ที่ผู้ต้องหาพำนักอยู่

ในกลไกเนี่ยทำได้

กลายเป็นว่าผู้ต้องหาไม่ได้พำนักอยู่ที่ใดที่หนึ่ง

เดี๋ยวบินไปอยู่ที่นั่นเดี๋ยวบินไปอยู่ที่นี่

กรณี

ปานสกุลผู้อำนวยการส่วน
ยากรรมระหว่างประเทศ ดี เอส ไอ
ท่านบอกว่าไม่สามารถที่จะ ส่งหนังสือไปถึงประเทศกัมพูชาได้
เพราะเขาไม่ได้อยู่กัมพูชาตลอด
เขาไปโน่นมานี่เดี๋ยวก็ไปมาเกาะเดี๋ยวก็ไปโน่นมานี่

นายวรวุฒิเดี๋ยวอยู่ฝรั่งเศส

เดี๋ยวไปเยอรมันรวยนี่ครับ

จะทำหนังสือไปถึงประเทศไหนเพื่อขอตัวมา

คดีที่ผู้ร้ายหลบหนีไปต่างประเทศ
หรือผู้ต้องหาหลบหนีไปต่างประเทศเนี่ย

ไปตามตัวนายลาเกสศักดิ์เสนา

ตอนนั้นอายการชื่อจุลสิงห์

ซึ่งต่อมาเป็นอายการสูงสุด
ผมเคยสัมภาษณ์และเคยทำเรื่องนี้
กับอายการชื่อจุลสิงศ์เออ

ในกระบวนการที่เอาตัวมาลงโทษ

เดี๋ยวเรื่องนี้คนก็ลืม

อย่าล้อเล่นกับความรู้สึกของประชาชน

เอาตัวมาเข้าคุกลำบาก
แต่อย่าลืมว่าทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนแล้วครับ
ความรู้สึกของคนที่มีต่อเรื่องเหล่านี้

รัฐมนูลฉบับใหม่เนี่ย

ในเรื่องของกระบวนการยุติธรรม

ผมจำไม่ได้ละมาตราเท่าไหร่ยี่สิบเจ็ด

ในการดำเนินการของกระบวนการยุติธรรม

คุณไปได้เปรียบเรื่องอื่นได้

จะต้องไม่มีความเหลื่อมล้ำนี่หลักการนะ แต่ว่า
ในเรื่องอื่นในทางสังคม ช่างเถอะคุณรวยคุณก็ได้เปรียบเขาทุกเรื่อง

วิถีชีวิตความเป็นอยู่ช่างเถอะ

แต่ถ้ามาต่อสู้คดีกัน

และมีความเหลื่อมล้ำในกระบวนการยุติธรรม
อันนี้สังคมจะอยู่กันไม่ได้

จึงเขียนไว้ชัดเจนไงครับ

ตั้งแต่สปชมาถึงสปท

รัฐมนูลเนี่ยถึงเอามาเขียนไว้ไงครับ

จะได้รับการปฏิบัติ

จากนี้ไปสังคมจะจับตา
ว่าทุกขั้นตอนเนี่ยท่านเอาจริงไหม

เป็นบทพิสูจน์ของรัฐมนูล

สถานะทางเศรษฐกิจและสังคม

และไม่เป็นปัญหาในกระบวนการยุติธรรม

แล้วคนไทยก็จะตามเรื่องนี้

ที่ฟังอยู่ก็จะต้องตามเรื่องนี้

เรื่องใหญ่จริงนะคะเพราะว่ามันถือเป็น
ความเชื่อมั่นของรัฐบาล

แล้วก็ของรัฐธรรมนูลของประเทศ

เป็นสองมาตรฐานจริง

น่าจะถดถอยลงไปเยอะ เลยนะคะถูกต้อง

มันเป็นบรรทัศน์ของ

ดูเรื่องโครงสร้างภาษี
ดูเรื่อง บุคลากรว่า

บุคลากรในประเทศนี้มีเพียงพอให้เขาจ้างไหม
ดูเรื่องโครงสร้างพื้นฐานมีเพียงพอไหม

โครงสร้างของกระบวนการยุติธรรม

ประเทศไหนคุ้มครองเรื่องความยุติธรรมไม่ได้

เป็นคดีความกับคนในประเทศ

ฉะนั้นถูกต้องแล้วที่กระบวนการยุติธรรมเนี่ย
คือปัจจัยหนึ่งที่จะทำลายหรือส่งเสริมการลงทุน ครับ ครับ ค่ะ ขอบคุณคุณสุภาพค่ะ รอติดตามนะคะว่าสรุปแล้วบทสรุปกฎหมายจะศักดิ์สิทธิ์จริงไหม

บ่ายสองโมงวันนี้รอว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ